กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ
ช่วงสุดท้ายนะคะกับน้องมาร์ท

อ๋อกำลังจะบอกได้เห็นธาตุแท้ คือ
เมื่อช่วงที่แล้วนะคะได้พูดถึงเรื่องสมมุติกันไปแล้ว

แต่วันนี้ค่ะตอนนี้เลย
ไม่สมมุติแล้วจะเอาเรื่องแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบต้องรู้เกี่ยวกับมาร์ช
เราอยากรู้นะเราอยากรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องโปรดของน้อง
เรื่องอะไรและเพราะอะไรทำไมถึงชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ อ่า
ที่เป็นเอ่อที่เป็นเลโอนาร์โดครับ
เขาเป็นแบบนักลงทุนในตลาด
คือเนื้อเรื่องก็ดีครับ แล้วก็พี่เลโอนาร์โดเล่นดีด้วย
แบบรู้สึกว่า สาม ชั่วโมงที่มีแบบเราแบบลุ้นไปกับชีวิตเขา
กี่ปีมาแล้วเรื่องนี้ ประมาณสองสองปี

ชอบหนังอะไรที่มัน เดี๋ยวเราต้องไปหาดู
ต่อไปค่ะอาหารจานโปรด
ถ้าจานโปรดสุดๆ ชอบก๋วยจั๊บ

ต้องมีร้านประจำ มีครับตรงเยาวราชครับ
โอ้ แหล่งนั้นเนี่ยต้องไม่ต้องพูดถึงแล้ว

ใส่ครับใส่ใส่แต่แบบพริกไทยเน้นๆ
น นางนางดูชอบจริงนางดูน้ำลายสอ
จำได้แล้วร้านนั้นมันจะมีผักที่มันไม่เหมือนคนอื่นป่ะ
มันมีหลายร้านมากมันมีใน X ในอ้วนอะไรเงี้ยครับ
แต่ผมชอบนายเอ็ก นี่คือบ้านอยู่แถวนั้นป่ะ?
หรือว่าเป็นคนชอบไปเยาวราชอยู่แล้วหรือว่า
คือโตขึ้นมาแล้วเราไปเยาวราชเพราะก๋วยจั๊บ
เราเรากินแต่เด็กเลยครับเพราะว่าเด็กป๊าป๊าม้าจะกินทุกสัปดาห์
ใช่แล้วก็ชอบกินแต่เด็กกินมาทุกวัน
ก๋วยจั๊บนะเราก็ชอบ เดี๋ยวเราต้องไปเราไปทานมั่ง

ข้นเดี๋ยวเราต้องไปลองน้ำใสบ้าง
แล้วศิลปินวงโปรดล่ะคะ

เหมือนมี passion ร่วมกับคนดูครับ มาก ๆใช่ เราอยากบินได้ เราอยากบินได้
แล้วเราจะไปตามเขาอะพี่ตู พี่ตูนบอกอะไรเราก็จะทำ เพลง เพลงอะไร
ทำไมถึงชอบเพลงนี้ ความหมายมันดีครับ

มีไม่เข้าใจไม่เข้าใจตัวเอง เพลงมันเป็นชื่อเพลงชื่อเพลงของเขาแสดงว่า
มือถือ มือถือที่ต้องแบบฟังทุกครั้งที่ว่าง
ใช่เอาเป็นเพลงฟังสบาย
ชอบจะชอบฟังเพลงอย่างนั้นบนรถ

ของติดตัวชิ้นโปรดที่ไม่มีออกจากบ้านไม่ได้เลย
อืมนาฬิกาแล้วก็

เหรอ ยังได้นะครับยัง

คิดว่าตอนนี้ทุกคนจะต้องตอบว่ามือถือ

แต่มือถือก็ไม่ค่อยลืมครับแต่ก็ใช่แต่

สมมุติมันลืมมือถือก็ไม่เป็นไร

คือน้ำหอมชอบเดินกลับต้องกลับไปฉีดครับ

ไปตามห้างแล้วไปฉีกของเขาใช่ไหมถ้าเราลืม

จริงครับมันต้องฉีดครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบมาก

ครับผม น่ารักมากๆที่ไหนก็ได้ทะลงทะเล

ทะเลภูเขาชอบภูเขา

มันดูเป็นแบบธรรมชาติไงมีต้นไม้

อวัยวะที่เราชอบที่สุดของเราเนี่ยของสาว ชอบ
ดีกว่า เออของสาว

ปาก ชอบปากผู้หญิงเหรอ?
ชอบเล็กหรือใหญ่หรือไงอบอิ่ม

ไม่เวลาเรามองเขาพูดอะไรเงี้ย

แล้วในหน้าตัวเองล่ะชอบอะไรมากที่สุด?

นางเป็นคนชอบปาก ใช่
คนทักเยอะใช่คนชอบทักว่าปากแดง
ไปสักที่ไหนอะ ไม่ได้ ไม่ได้สัก

แดงแบบว่า ธรรมชาติ ธรรมชาติ

ชอบปากเออ

ใช่ใช่ ครับผม ชอบถูกปาก

นิสัยใจคอยิ่งได้มารู้จักเนาะ
คือนางเป็นเด็กน้อยจริงอะ

ค่อยได้เพราะนางยังใสอยู่ นางใสแล้วก็ทำอะไรให้ทำอะไรก็ทำหมดเนาะ น่ารักมากๆเวลา เออน่ารักมาก
ยินดีมากเลยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาด้วย นะ เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย ผู้ชายผู้ชาย ถ้าผู้หญิงบอกไม่ต้องนะ ผู้หญิงเยอะแล้ว

ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากติดตามนะคะย้อนหลังได้นะคะ

วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป